อินสตาแกรมของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็จะเห็นว่า
ตอนนี้เดินสายทำบุญช่วงปีใหม่อยู่
มีไปจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะแล้วก็ล่าสุดไปขอนแก่น

เพราะว่าตอนที่เดินสายทำบุญใช่ไหมคะแล้วก็ไปขอนแก่นเนี่ย

ปฏิทินเมื่อวานก็เป็นเรื่องเป็นราวทีนึงแล้วนะ
บอกว่าประชุมข้าราชการและมีการแจกปฏิทินแบบนี้ไม่ถูก
แต่คราวนี้ไปส่วนตัวเดินสายทำบุญ
แล้วก็แจกปฏิทินที่มีลายเซ็นต์ของอดีตนายกรัฐมนตรีพิชัย

ทีนี้ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่ยึดปฏิทินไปค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยอดีตรัฐมนตรีแล้วก็อดีตสสของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ตอนนี้เดินสายทำบุญเนื่องในเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
โดยอดีตสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละค่ะที่ได้ร่วมแจกจ่ายปฏิทินสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้า
ในช่วงของการลงพื้นที่พบปะประชาชน เขาไปกันคณะใหญ่ขนาดนี้ก็ต้อง มีการรักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยกันด้วยนะคะครับ
และอีกอย่างก็ถูกมองว่าลงพื้นที่ขอนแก่น
ใช่เพราะว่าเป็นพื้นที่ก็พูดได้ว่าเป็นฐานเสียงของพักเพื่อไทยอยู่แล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็เลยนำกำลังรวมกว่าร้อยนายนะคะประจำตามจุดต่างๆ
ซึ่งระหว่างที่อดีตสสพักเพื่อไทยแจกปฏิทินอยู่เนี่ย
ทางด้านเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปยึดปฏิทินสวัสดีปีใหม่นะ
ที่มีรูปภาพแล้วก็ลายเซ็นของนายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ที่เตรียมนำมาแจกกว่า สิบ ชุดด้วยกัน
แล้วก็ห้ามไม่ให้ขึ้นรถแห่รอบเขตบ้านไผ่

ก็เรียกว่ามาพบปะกันได้เล็กน้อยนะคะ
แล้วนางสาวยิ่งลักษณ์และคณะก็เดินทางไปทำบุญที่อื่นกันต่อ
ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน
รักษาการหัวหน้าพักเพื่อไทยก็ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยอยากจะให้ตรวจสอบคำสั่งแล้วก็การกระทำของผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เป็นเรื่องเป็นราวที่มีการออกคำสั่งไปยังนายอำเภอทุกอำเภอ
ให้ดำเนินการตรวจสอบการแจกปฏิทินปี สองพันห้า
ซึ่งมีภาพนายทักษิณกับนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่บนปฏิทินที่ก่อนหน้านี้
มีการแจกในการวาระการประชุมแล้วก็เลยโดนสั่งยึดไป
ถ้าแจกประชาชนคุณแจกได้
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทวิโรธยื่นหนังสือบอกว่าการกระทำคำสั่งแบบนี้เนี่ย
ถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะ
แล้วก็เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมด้วย

สั่งห้ามไม่ให้แจกปฏิทินกับประชาชน

เพราะฉะนั้นอยากขอให้นายกรัฐมนตรี

แล้วก็สั่งการให้ยุติการกระทำนี้ด้วย
บอกว่าปฏิทินนี้ไม่ลามกอนาจารย์
ก็เป็นภาพถ่ายปกติของทั้งสองท่าน
รูปแบบก็เหมือนปฏิทินทั่วไปนั่นแหละ

หรือเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความปรองดองสมารณชัน
ดังที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวอ้าง

คือเรื่องนี้เป็นคำสั่งของทางผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด

คอสชก่อนหน้านี้ออกมาปฏิเสธแล้ว

เอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทย

เรื่องของการแจกปฏิทินสามารถทำได้

แต่นะคะต้องพิจารณากันด้วยว่า
การแจกแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า

เพราะโดยปกติแล้วก็ไม่เคยเห็นใครทำปฏิทิน

มาใส่ในปฏิทินลักษณะนี้นะ

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแคมเปญในการหาเสียง
ทีนี้ก็เลยต้องมาพิจารณากันดูว่า

ปฏิทินอะไรของนางสาวยิ่งลักษณ์แล้ว

เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวตอนนี้ไปถึงไหน

ก็เรื่องนี้ต้องให้นายวิศนุเครืองาม

แล้วก็เป็นรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายออกมาตอบ
ก็บอกว่าตอนนี้การสืบพยานเพิ่มเติม
คดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว
จะไม่มีการขยายเวลาแล้ว

นายวิศนุก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่คืบหน้าเลย
เพราะว่าติดอยู่ที่คณะกรรมการพิจารณาความรับผิดทางแพ่ง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นตอนนี้คณะกรรมการเองก็เร่งแล้วนะ
อย่าเพิ่งมาเร่งเลยประชุมกันอยู่ทุกวันไม่ได้หยุดเลย
ส่วนเมื่อวานนี้รองนายกวิศนุก็พูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเปิดรับปีใหม่

ข้าราชการทุจริตชุดที่ สาม ให้แก่นายกรัฐมนตรี

ส่งรายชื่อให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาแล้วนะ
เบื้องต้นกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะแบ่งกลุ่มอย่างไร

ไม่มีข้าราชการระดับประหลัดกระทรวง
แต่ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการระดับสูงในหน่วยงานเท่านั้น
ส่วนใหญ่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอาละจ้ะ
หนาวร้อนกันอยู่นะครับก็จะส่งรายชื่อให้กับนายกแล้ว สองสาม วันนี้นะครับ